คดีฆ่าเผานั่งยางเศรษฐินีสาวที่จังหวัดสงขลา
ตอนนี้ตำรวจสามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาได้แล้วนะครับ
ก็เป็นอดีตสามีของผู้ตายอย่างที่สันนิษฐานกันไว้
แม้ว่าผู้ต้องหายังให้การภาคเศษอยู่นะครับ
บอกว่าอยู่ในจุดเกิดเหตุแต่ว่าไม่ได้ฆ่าผู้ตาย
แต่ตำรวจมั่นใจในพยานหลักฐานว่าจะสามารถเอาผิดได้อย่างแน่นอน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปจอบประเด็นเรื่องนี้มานะครับ
ติดตามจากรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญนินครับ
ตลอดสามวันสามคืนเต็มหลังชุดสืบสวนตำรวจภูทรเมืองสงขลา
ไล่ล่าตัวนายกิจสดาไหมขาวอดีตสามีของผู้ตาย
หลังพบโครงกระดูกและญาติยืนยันว่าเป็นของเจ้าตัว
โดยหลังจากนั้นไม่ถึงชั่วโมงคนร้ายรู้ตัวก่อนจะหลบหนีไป
เรียกว่าคาดกันเพียงไม่กี่นาที
จากข้อมูลการสืบสวนของตำรวจ ไล่เรียงไทม์ไลน์ตั้งแต่คนร้ายลงมือก่อเหตุ
ยี่สิบสาม พฤษภาคม สิบเจ็ดนาฬิกา
เพื่อนบ้านได้ยินเสียงผู้ตายทะเลาะกับผู้ต้องหาที่ชั้นสองภายในบ้าน
ก่อนที่เวลา สิบเก้านาฬิกา ลูกชายของผู้ตายจะโทรศัพท์เข้าเบอร์แม่
แต่ขณะนั้นผู้ต้องหาเป็นคนรับสายทำให้ลูกชายเอกใจ
เพราะปกติแม่จะไม่ยอมให้คนอื่นรับโทรศัพท์แทน จากนั้นเช้ามืด ยี่สิบสี่
พฤษภาคมเวลาตีสี่สี่สิบนาที คนร้ายนำรถเบนซ์ออกมาล้างบริเวณหน้าบ้าน
จุดนี้จึงเป็นที่สงสัยเพราะโดยปกติแล้ว ผู้ตายจะไม่ยอมให้ใครแตะรถเบนซ์คันนี้
ชาวบ้านจึงสงสัยและเข้าไปสอบถาม แต่ผู้ต้องหาอ้างว่าผู้ตายไปทำงานที่กรุงเทพ
จากนั้นเวลาเก้านาฬิกา คนร้ายจึงเดินทางออกจากบ้านของผู้ตายไปที่พัทลุง
โดยใช้เส้นทางบางกล่ำรัฐภูมิป่าบอน ตลอดทางมีการแวะในพื้นที่ต่างๆ
จนถึงปากพยูนตอนเวลาเที่ยงคืน ซึ่งคืนนั้นคนร้ายพักอาศัยที่บ้านญาติตลอดทั้งคืน
ก่อนที่วันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก พฤษภาคม คนร้ายจะแวะกลับมาที่บ้านพักที่เป็นจุดเกิดเหตุอีกรอบ
ทั้งวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยังกลับไปที่ปากพยูนอีกครั้ง จนมีคนพบร่องรอยการเผานั่งยางช่วงเที่ยงของวันที่หนึ่งมิถุนายน
พอคนร้ายเห็นข่าวจึงรีบขับรถหนี จนพบสัญญาณมือถือที่อำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุง
และครั้งสุดท้ายติดต่อญาติเมื่อตอนสองทุ่มสิบนาที ก่อนที่หลังจากนั้นจะไม่สามารถติดต่อได้อีกเลย
นอกเหนือจากข้อมูลการหลบหนีแล้ว ทีมข่าวไทยรัฐทีวียังได้รับข้อมูลพฤติการของผู้ต้องหาที่ลงมือก่อเหตุกับผู้ตาย
โดยหลังมีปากเสียงกัน ผู้ต้องหาใช้มือบีบคอก่อนจะจับร่างทุ่มที่ชั้นลอยวางทีวี ทำให้ผู้ตายเสียเลือดอย่างหนักก่อนจะหมดสติไป
จากนั้นคนร้ายยังนั่งกับร่างของผู้ตายระยะหนึ่งว่าจะจัดการอย่างไรดี ก่อนจะอุ้มร่างลากจากชั้นสองลงสู่ชั้นหนึ่ง
พร้อมถอยรถยนต์เข้าบ้านเปิดฝากระโปรงท้ายรถ ก่อนจะอุ้มร่างไปยัดไว้ท้ายรถหวังอำพราง
จากนั้นคนร้ายจึงขับรถออกจากบ้านที่เกิดเหตุไปที่ร้านขายน้ำมันไม่ไกลจากปากซอย
หวังซื้อน้ำมันเป็นเชื้อเพลิงในการเผา ก่อนจะใช้ถนนกาญจนวนิชมุ่งหน้าห้าแยกเกาะยอ
พร้อมเลี้ยวซ้ายไปตามถนนรบบุรีราเมศมุ่งหน้าถนนเพชรเกษม
พร้อมยูเทิร์นเข้าสู่เส้นบ่อบำบัดน้ำเสียอำเภอหาดใหญ่
พอสบโอกาสเปี่ยวและปอดผู้คน
คนร้ายจึงอุ้มร่างของผู้ตายเดินเข้าไปที่กลางป่าพุ
พร้อมกับจุดไฟเผาร่างของผู้ตายทันที
ก่อนจะนั่งเฝ้าจนเปลวเพลิงดับ
พร้อมกับเอาหินมาทุบกระโหลกของผู้ตายจนแตกละเอียด
แล้วยนทิ้งใกล้เคียงกับจุดเผา
ก่อนจะขับรถหลบหนีไป
ตลอดสามวันสามคืนเต็มของการเร่งไล่ล่าตัวผู้ต้องหา
ถึงแม้ที่สุดแล้วเจ้าตัวจะให้การปฏิเสธ
แต่แน่นอนว่าหลักฐานที่มัดตัวอย่างแน่นหนา
ประกอบกับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
สั่งการให้เร่งเก็บหลักฐานทั้งหมดอย่างละเอียด
พร้อมกับเชื่อมั่นว่าผู้ต้องหารายนี้
สุดท้ายแล้วต้องไปชดใช้กรรมที่คุกอย่างแน่นอน
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี